โล่งอกไปเปราะหนึ่งนะครับสำหรับชาวอุดรธานีเพราะว่าล่าสุดตำรวจจับได้แล้วนะครับ
คนร้ายที่บุกไปแทงสาวแกรปฟู้ดที่แยกไฟแดงนะครับคือเขาบอกว่าไม่ได้เรียนบงเรียนแบบในแจ็คอะไรก่อน
อันนี้ที่แทงเขาตายหรอกคือมีความคับแค้นใจส่วนตัวที่ว่าสั่งของแล้วเนี่ย
พนักงานส่งของไม่เอามาส่งให้หลายรอบครับ อ้าวจากกรณีนะครับที่มีคนร้ายเนี่ย ค่ะ
ซุ่มแทงนางสาวสายฝนขานวง อายุ สามสิบแปด ปีเธอเป็นพนักงานกราฟฟู้ด
ขณะขี่รถไปส่งอาหารให้ลูกค้าในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ
เมื่อคืนวันที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ย
ทำให้ชาวบ้านหวาดภาวะครับเพราะกลัวว่าจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
แจ็คชายคลั่งที่ไล่แทงคนเสียชีวิตไปสองคนก่อนหน้านี้
หลังเกิดเหตุครับตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงนะครับ
จนล่าสุดเนี่ยสามารถตามจับคนก่อเหตุเอาไว้ได้ก็คือ
นายตรีพบหรือว่านายปอรอดจุ้ยอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
โดยตามไปจับได้ที่บ้านเพื่อนสนิทของเขาในซอยใกล้สี่แยกสี่ศรัทธา
ตะบนหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีมีของกลางครับ
มัดตัวเลยแหละนะฮะคือเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
มีดปอกผลไม้ที่ด้ามหักนะฮะ ไม้หน้าสามรถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอ
สีแดงดำซึ่งขณะตำรวจเข้าไปจับกลุ่มในปอเนี่ย
คล้ายยังเมาอยู่พูดจาไม่รู้เรื่อง
จึงลากตัวนะฮะไปคุยกันที่โรงพักนะครับ
จากการสอบปากคำในปอรับสารภาพเลยว่าก่อเหตุจริงทั้งสองเหตุการณ์นั่นแหละครับคุณตำรวจ
ทั้งแทงสาวแกรปฟู้ดแล้วก็ใช้ไม้หน้าสามดักตีชาวบ้านในซอยโนนพิบูลนะครับ
แล้วก็เปิดเผยถึงปมเหตุว่าไม่ใช่การเรียนแบบพฤติกรรมของชายคลั่งในแจ็คก่อนหน้านี้หลาย
อย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัยหรอกแต่อ้างว่าเป็นความคับแค้นใจนะฮะ
ที่มีต่อพนักงานส่งของเป็นการส่วนตัวเขาอ้างว่าก่อนหน้านี้เคยสั่งของออนไลน์ไป
แล้วพนักงานส่งของไม่ยอมเอามาส่งนะฮะแต่กลับเซ็นรับของไปเอง
แล้วก็เอาของไปใช้เองด้วยทำแบบนี้มา สามสี่ ครั้งก็เลยโกรธแค้น
แล้วเขารู้ได้ยังไงอะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานส่งของเซ็นของไป
ไม่เอาของมาส่งหรือว่ามันเป็นสาเหตุที่ผมกำลังจะอ่านต่อจากนี้หรือเปล่า
คือเขาบอกว่าวันเกิดเหตุดื่มสุรากับเพื่อนมาครับ ดื่มสุราไม่พอเสพยาบ้าเข้าไปด้วย
นะฮะพอเห็นกราฟฟู้ดขี่รถผ่านมา
ตัดสินใจลงมือทันทีเลยด้วยความแค้นนะฮะโดย แกร็บฟู้ดเนี่ยนะฮะ
ถูกแทงหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปไล่ตีชาวบ้าน
เพราะคิดว่าเป็นพนักงานส่งของนะครับและทันทีที่นายปอถูกจับนะครับ
คนที่ร้อนใจแม่สิครับแม่ของนายปอแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังมีเรื่องพีคด้วย
นางสังวานรอดจุ้ยนะฮะอายุห้าสิบแปดปี
มาที่สพเมืองอุดรธานีนั่งรอลูกชายที่หน้าห้อง
สืบสวนสอบสวนเพราะว่าเป็นห่วงลูกเหลือเกิน
นี่แหละครับคุณแม่คุณแม่สังวาน
แม่บอกว่าไม่เคยรู้เลยนะว่าลูกจะมาก่อเหตุแบบนี้
ตอนเห็นข่าวที่ว่าพีคอยู่ตรงนี้ฮะ
ตอนเห็นข่าวแม่ยังตกใจแล้วว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ได้ยังไง

แต่พอมารู้ว่าลูกตัวเองเป็นคนทำก็เสียใจถึงขั้นพูดไม่ออกเลย

แม่เล่าต่อครับบอกว่าเมื่อก่อนลูกเป็นคนดีมีงานทำ
แต่ระยะหลังเนี่ยหลังจากถูกบีบให้ออกจากงานลูกก็เครียด
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในตรีภพรอดจุ้ยนะครับ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครอง
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยคือมันต้องรอผลการตรวจก่อนว่าบาดเจ็บแค่ไหนนะครับ
ถึงจะแจ้งข้อหาได้ตามลำดับของความรุนแรงของอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายครับ